แต่เขาบอกว่าจริงแล้วคนที่ปีชงปีเชิงมันผ่านมาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว

วันที่ยี่สิบสองมกราโทษยี่สิบสองธันวาที่ผ่านมาเนี่ย

วันนี้เรามาวันที่เป็นวันเปลี่ยนปีพอดี

จะพ้นชงและจะกลายเป็นปีที่ดวงดีที่สุด

เราย้อนกลับ ไปสัก ยี่สิบสองธันวาคมอ่า เออ
คนที่เกิดปีวอก
ซึ่งคุณชงร้อยเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว

หลุดชงแล้วกลับกลายเป็นปีที่เห็งที่สุด

ตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาที่ผ่านมาห้าทุ่มไปแล้วเนี่ย ครับ
แล้วคนที่กลับมาชงใหม่
ก็จะมีพวกเราเห็นตามเว็บเยอะอยู่แล้ว
ละกาชวดมะเมียเถาะอะไรแบบนี้นะครับ

ครับ ได้อะไรกระเป๋า อ่านข่าวเช้า

คุณจะกลายเป็นคนที่ดวงดีที่สุด ผมพูดประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้าพอใกล้จะห้าทุ่มครับ อ่า
คุณอั้นพัชราภาเร่งพูดเร็วๆเพราะ ว่าอ้ำปีม้า เดี๋ยว เลยเลยห้าทุ่มแล้วจะชง อา
โหไม่ทันแล้ว ปรากฏว่าผมพูดไป อ้ำปีเดียวกับฉัน
พูดซัดไปห้าทุ่มสิบห้า ชงเลยครับผมอ้ำชงเลยเรียบร้อย
เห็นมีโรเล็กด้วยอะ แต่แอปทักษอร ได้รางวัลที่หนึ่งของปี อ่าฮะ
กลับกลายเป็นปีที่ดวงดีที่สุด
เพราะฉะนั้นปีวอกคุณไม่ต้องไม่ต้องไปรอถึงตรุษจีนหรอก
ดวงของคุณเนี่ยปีวอกหรือคนที่เกิดปีชงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ชีวิตคุณดีแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะดีสุดเนี่ยหลังจากตรุษจีนแล้ว ดีแล้ว
เดี๋ยวในช่วงใกล้ตรุษจีนเนี่ยจะมาแนะนำ เคล็ดลับในการเปลี่ยน คุณจะมาอีก
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพื่อให้ชีวิตดี โอ้โห
ธรณี แก้ปีชง งั้นเอาอย่างนี้งั้นเอาอย่างนี้คุณ เปลี่ยนผ้าปูเลย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา